เตรียมพบความแรงที่ฉุดไม่อยู่
กับนักตบลูกยางสาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย
ที่จะลงสนามปะทะกับทีมระดับเอเชียแบบตาต่อตา

เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้